ท่านผู้ชมครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่ในไทยวันนี้นะครับ
แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์คุณหมอเบิร์ตผู้ช่วยโฆษกสบคบอกว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก รายนะครับ
เป็นการติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกติดเชื้อจากต่างประเทศสิบนะครับ
สมุทรสาครเนี่ยตัวเลขลดลงต่อเนื่องนะครับวันนี้ผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับ
มารักษาเองที่โรงพยาบาล หนึ่งร้อยสามสิบสอง แล้วก็เจอจากการคัดกรองเชิงรุก สามสิบเอ็ด นะครับ
ซึ่งสัปดาห์นี้มีรายงานการติดเชื้อน้อยลงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ก็เหลืออีกห้าสิบโรงงานที่จะตรวจนะฮะร้อยถึงร้อยห้าสิบเคสต่อวันนะครับ
ก็ต้องตรวจเชิงลุกต่อไปที่สมุทรสาครนะครับ
พบชนนะครับวันนี้บอกว่าความคืบหน้าในการสอบสวนเอาผิดเนี่ยนะฮะ
เป็นความผิดตามพรบโรคติดต่อและฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
แต่หากมีเหตุผลความจำเป็นอย่างเช่นยังอยู่ในขั้นตอนการรักษาก็สามารถเลื่อนได้
กลุ่มเพื่อนก็ต้องมาด้วยนะครับที่ร่วมงานวันเกิดนะครับ
ต้องมาให้ปากคำที่สอนอทุ่งมหาเมฆ
ส่วนงานเลี้ยงวันเกิดจะมีการใช้สารเสพติดหรือไม่อย่างไรนะครับ
เรื่องต้นผลตรวจสอบห้องที่จัดเลี้ยงไม่พบยาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
โรงแรมก็ตรวจชัดเจนแล้วว่าไม่ได้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ
เป็นการที่ลูกค้าเปิดห้องแล้วก็เอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปดื่มกันในห้อง
ส่วนเรื่องของวัคซีนนะคะจะพาไปดูที่กัมพูชากันหน่อย
สนามบินในกรุงพนมเป็นของกัมพูชาแล้วนะคะ
โดยนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและคณะรัฐมนตรี
รวมไปถึงเอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชา
เข้าร่วมพิธีรับมอบวัคซีนที่สนามบิน
มีประสิทธิภาพต่อบุคคลที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี
เริ่มต้นฉีดให้กับประชาชนวันพุธที่จะถึงนี้แล้วนะคะ
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ของกองทัพ
ครูผู้สื่อข่าวคนขับแท็กซี่และพนักงานเก็บขยะ
จะได้ ได้รับวัคซีนเป็นกลุ่มแรก
ก่อนหน้านี้ทางจีนเตรียมบริจาควัคซีนต้านโควิด สิบ

ก็จะเน้นบริจาคให้กับประเทศที่มีรายได้น้อยนะคะ
เป็นการสารสัมพันธ์ทางการทูต
กัมพูชามีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
สะสม สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ รายไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตค่ะ
ครับ ของไทยก็คาดว่าล็อตแรกก็อาจจะสัก มิถุนายน

เรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้าซึ่งคือความหวังหนึ่งเดียวของผู้คนทั้งโลกในตอนนี้นะฮะ นะคะ